ม้าออนภาอยู่ดีก็โดนไปด้วยเหมือนกัน
ก็พี่ม้าเขาเล่าข่าวบันเทิงไง
ปรากฏว่าก็เลยโดนดึงไปด้วยว่าเอ๊ะตกลงคุณอยู่ฝั่งไหนกันแน่นี่
ทำไมต้องมาทำร้ายเด็กรุมจวกเด็กอีกหรือเปล่า
เมื่อวานนี้พี่ม้าเข้าไปงานงานหนึ่ง
ประกวดผลตัดสินร้องเพลงงานหนึ่ง
พี่ม้าเขาเคยเป็นกรรมการมาก่อนคุณผู้ชม
พอเจอหน้าสื่อปุ๊บพี่ม้าไม่ชิ่งนะจ๊ะ
ยืนเชิดเลยอยากถามอะไรถามเลยค่ะ
พี่ม้าเองบอกว่าตัวเธอทำหน้าที่ในการเป็นผู้เสนอข่าว
รายการบันเทิงแบบรู้ลึกรู้จริง
ก็ยืนยันนะว่าได้ข้อมูลต่างที่นำมาเผยแพร่เป็นแหล่งข่าวมันเชื่อถือได้
และการันตีด้วยอายุงานในวงการบันเทิงกว่า สี่สิบ ปีที่ผ่านมา
ว่าพี่ม้าเองบอกว่าตั้งแต่ฉันอยู่วงการมา
ฉันไม่เคยพูดเรื่องที่ไม่จริงไม่เคยสร้างภาพ
และไม่ใช่ผู้ใหญ่รังแก่เด็กไม่คิดลบกับใครด้วย
พร้อมกับบอกต่อด้วยนะคะบอกว่าจากประสบการณ์ในการรับมือกับข่าวที่ผ่านมาในชีวิต
หากว่าเรื่องไหนที่ไม่ใช่เรื่องจริงควรจะนิ่งไว้นะ

เงียบไว้ก่อนมันไม่จริงให้เขาลือก็อยากเขาพูดอะไรก็พูดไป
และเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ความจริงด้วยตัวเองค่ะ
ส่วนที่หลายฝ่ายในวงการบันเทิงแล้วก็วงการแฟชั่น
มีการแบ่งพักแบ่งพวกแบ่งทีมตอนนี้วุ่นวายมาก
เจ้าตัวตอบสั้นว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดา
แล้วก็ไม่คิดว่าจะมีปัญหาหรือกระทบกระทั่งกับใครค่ะ

ดิฉันก็ต้องทำหน้าที่ในลักษณะของการอ่านข่าว บันเทิง

สิ่งที่ง่ายที่สุดแล้วก็เป็นสิ่งที่ สอนตัวเองมา
ตั้งแต่เจอแล้วก็ประสบเหตุการณ์
สิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือการนิ่งสงบ
ถ้าเราไม่ผิดดิฉันเป็นคนอ่านข่าว
แน่นอนค่ะแหล่งข่าวเขาก็ต้องเอาข่าวมาให้ดิฉันอ่าน
เหมือน พยายามตั้ง คำถามว่าให้เอาหลักฐาน มาพูดกัน อะไรอย่างเงี้ยพี่ หมายังไง บ้างคะ แค่นั้นเอง อ่า ให้ให้คนให้นำหลักฐาน

พี่อยู่มาในวงการนี้สี่สิบปี

ไม่สร้างภาพใดๆทั้งสิ้น
ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ผิดเราไม่ได้พูดหรือเราไม่ได้ทำ
ความจริงมันก็จะมาปรากฏให้เห็นอยู่นั่นเอง

งั้นถึงได้บอกว่า ไม่ค่ะ
เราจะไม่มีทางที่จะ

ถ้าสมมุติว่าพี่มีความรู้สึกมีอากับกิริยามีปฏิกิริยาในทางลบ
พี่ยืนอยู่ในวงการนี้ไม่ได้นานแบบนี้หรอกค่ะ
อาจจะเข้าข้างเขาอะไรอย่างเงี้ยมีผลกระทบต่อจิต
ไม่เป็นไรเลยค่ะปูนนี้แล้ว วันนี้พรุ่งนี้เดี๋ยวก็ตายแล้ว
มันไม่มีการกระทบกระเทือนใดทั้งสิ้น มันมันมันสบายมาก
บอกเลยว่ามันไม่มีอะไรมันเป็นเรื่องธรรมดามาก